อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะก็เป็นรถชนกันดะเหมือนกันนะคะ
คราวนี้เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเซามีกระบะคันหนึ่ง
คือขับรถไปปาดหน้ารถคันหนึ่งก่อน
เขาก็บีบแตรด้วยความด้วยความเตือนนะคะว่ามันอันตราย
กลายเป็นไม่พอใจพยายามกระทืบเบรกหลายต่อหลายครั้ง

แล้วก็ขับตามไปชนรถคันที่บีบแตร่ใส่ถึงบ้าน
เขาจอดรถอยู่ในบ้านแล้วนะขับไปชนเขา
ไม่พอขับเลยหลังจากเหตุการณ์แรกแล้วไปชนรถคันอื่นอีก
คือ
รถกระบะคันนี้ต้องดูเนี่ยอันนี้คือเหตุการณ์แรกคุณผู้ชมดูก่อน

ครั้งที่หนึ่งไปแล้วครั้งที่สองไปแล้วนี่ครั้งที่สามอีก
คือเหมือนตั้งใจกระทืบเบรกเพื่อให้รถคันข้างหลังชนแล้วเปิดไฟฉุกเฉินเลย
แล้วเขาบอกว่ามีวัยรุ่นคนหนึ่งลงมาจากรถค่ะแล้วก็ลงมาทุบรถของเขา
คนที่เป็นผู้ประสบเหตุนะคะชื่อว่านายวัชระสว่างวงอายุยี่สิบแปดปีค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเริ่มเกิดขึ้นก็คือสามแยกไฟแดงบ้านโพ
เขาจอดติดไฟแดงอยู่พอไฟเขียวก็ออกตัวตามปกติ
เขาถึงได้บีบแตร่เตือนครับหลังจากนั้นก็เนี่ยเลยค่ะ
พอบีบแตรปุ๊บคนขับกระบะไม่พอใจเบรกกระทันหันแบบนี้สามรอบ
แล้วเปิดไฟฉุกเฉินวัยรุ่นลงมาทุบรถของเขาด้วย
เขาเห็นท่าไม่ดีก็เลยถอยหลังแล้วขับหนีเลย
ก็กลับบ้านในซอยแสนภูดาตอำเภอบ้านโพ
แต่ขับหนีแล้วเนี่ยกระบะคันนี้ก็ยังขับตามหลังมาเรื่อยค่ะ
ตามมาจนถึงบ้านนายวัชระกำลังจอดรถอยู่ในบ้าน
กระบะคันนี้เร่งเครื่องมาด้วยความเร็วชนท้ายรถนายวัชระเลย
แล้วก็เร่งเครื่องถอยหลังเกือบชนพี่ชายนายวัชระด้วย
จากนั้นก็ขับรถหลบหนีไป
นายวัชระยืนยันเลยว่าระหว่างที่ขับรถอยู่บนถนนนะ
เขาก็ไม่ได้ขับก่อกวนไม่ได้ขับแช่เลนขวา
แล้วก็ไม่เคยรู้จักหรือมีเรื่องบาดหมางอะไรกับคนขับรถกระบะคันนี้ด้วย
เขาปาดปุ๊บผมบีบแต่บีบแต่แป๊ด
แค่นั้นนะครับพี่เขาเบรกให้ผมชนเลย
เขาเบรกให้ผมชนแต่ผมเบรกเบรกทันไม่ได้ชนเขา
ครับผมเขายังไงนี่นะเขาก็เดินใส่เกียร์เดินหน้าไปต่อ
แค่ระยะไม่เกินห้าสิบเมตรครับเขาเบรกอีก เบรกให้ผมชนอีก
ทีนี้ผมเกือบชนเลยพี่เพราะผมไม่คิดว่าเขาจะซ้ำ
ใช่ไหมพี่เกือบชนเลยปุ๊บ
เขาตีไฟผ่ามาจอดกลางถนนเลยครับ แล้วก็เดินลงมา
เราก็เห็นท่าไม่ดีแล้วว่า เขาเหมือน ใช่ผมเห็นผมเห็น
ใช่ผมเห็นท่าไม่ดีผมก็ถอยอะในความที่ว่ารถผมอะติดตูดเขาอยู่อย่างเงี้ยพี่
แต่ยังไม่ทันยังไม่ชนนะคือติดตูดอะ ครับผมก็ถอยออก
ถอยออกห่างมาเขาเดินมาทุบกระจกผมปั้ง
ผมเห็นท่าไม่ดีผมหักหักซ้ายแล้วก็ออกมาครับ
เขาหักปุ๊บพุ่งมาผมผมอะขี่เข้ามาผมก็จอดตรงนี้แล้ว
แต่ยังไม่ทันลงจากรถเลยนะพี่ เขาหันพุ่งปู๊ดปุ๊บ
ชนผมชนเสร็จแล้วเขาถอยออกเลยครับของระเนละนาดเลยครับ
เขาชนหมดเลย ตอนที่เกิดเหตุกับนายวัชระเนี่ย
สามทุ่มสิบห้านะคะครับถัดไปสิบห้านาทีสามทุ่มครึ่งค่ะ
ไปก่อเหตุอีกกระบะคันเดิมเลยไปเฉียวชนรถเก๋ง
โยต้ายาริสเหมือนกันแต่คราวนี้เป็นสีเทาค่ะ
เลขทะเบียนเจ็ดกไก่ออ่างหกแปดห้าห้ากรุงเทพ
เฉียวชนกันถนนทางเข้าวัดบางเกลืออำเภอบางปะกง
ห่างจากจุดเกิดเหตุจุดแรกสิบกิโลเมตร

ที่ว่าไปเบรกแล้วพยายามให้เขาชนด้วยใช่ไหม

โอ้โห

ผู้เสียหายก็บันทึกภาพไว้ได้นะครับ

นางสาววันนาดีจำนงอายุยี่สิบหกนั่งมาในรถ
มีนายชิดชนกศรีคำดีอายุยี่สิบเก้าสามีขับรถ
แล้วก็มีลูกวัยสิบขวบนั่งมาด้วย
เป็นเส้นทางเข้าวัดบังเกลือนะครับ

หลังรถกระบะคันนี้ไปขับกินเลน
แล้วก็เฉียวชนรถยนต์เสียหายก็พยายามขับหนี

ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นแถวแถวปากทางเข้าหมู่บ้านศิรารมสอง
ทำให้ต้องวกรถขับตามนะฮะ

รถกระบะก็หยุดรถกลางถนน
สงสัยจะหยุดเพื่อจะลงมาเจรจากัน

กระบะคันนี้มันเร่งเครื่องถอยหลังฮะ
ดูสิชนหน้ายู่เลยอะ

แล้วก็เร่งเครื่องขับหนีไปเลย
โอ้โหเด็กที่มาในรถเขาก็ลูกเขาตกใจอะ

คือทาง ภรรยาของคนขับรถบอกว่า
ตอนที่ขับรถมาถึงหน้าหมู่บ้าน
ก็เปิดไฟเลี้ยวรอรถว่างจะข้ามถนนเข้าหมู่บ้าน
คือถนนตรงนั้นมันเป็นถนนสวนเลนไม่มีเกาะกลางนะฮะ
จู่กระบะคันสีขาวเลี้ยวมาจากทางโค้ง

แล้วเสียหลักขับกินเลนมาที่ฝั่งของตัวเอง
ช่วงหน้ารถฝั่งขวาก็ถูกเฉียวชนไป
สามีก็ต้อง ขับตามไปเพื่อจะเรียกรถกระบะคู่กรณี
แล้วก็จะได้เรียกประกันมาดูความเสียหายกัน
แต่ระหว่างที่หลบรถจะเข้าข้างทาง
กระบะคันนี้กลับขับออกมาจากจุดเกิดเหตุ

พยายามจะให้ตามแล้วแต่ว่ามันตามไม่ทันนะฮะ

กำลังจะเข้าในบังเกือมกันเพราะว่ามันเป็นเลนสวนอ่าแล้วก็เขาก็เบียดเข้ามาที่รถหนู

เขาน่าจะจอด ที่จะเคลียร์ อ่าแล้วทีนี้ ก็เลยแฟนก็บอกตัดสินใจว่าให้วนรถกลับคิดว่าเขาจะเคลียร์แต่เขาก็ทำท่าขับรถไปอีกเลยไปนิดนึงเขาก็จอด
หนูก็คิดว่าเออเขาจอดคิดว่าเขาจะเอายังไงกันแน่อะไรอย่างเงี้ยอ่าเขาจอดหนูก็จอด แล้ว ขับไปอีกแป๊บนึงเขาก็เหมือนแบบเบรกอะค่ะเบรกเพื่อแบบที่จะให้เหมือนแบบ ให้ชนอะแต่ว่าแฟนก็เบรกไว้ก่อน แล้วเขาก็เบิร์นยางเบิร์นแบบเสียงดังมากเลยตามในคลิปมานะคะแล้วก็ แฟนก็เลยแบบ ตัดสินใจว่าต้องถอยรถอ่าพอถอย ถอยทีนี้เขาก็ถอยมาอีกเหมือนกันนะคะคือถอยมาแรง
ชนเข้ามาค่ะตามในคลิปเลยค่ะ คือเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะนางสาววรรณาก็ยอมรับเลยว่าตกใจเลยล่ะกลัวด้วยสาเหตุที่ที่หลังถูกถอยชนฝากระโปรงหน้ารถแล้วไม่ยอมตามต่อเพราะไม่รู้แล้วอะค่ะว่าคนขับกระบะคู่กรณีเนี่ยพกอาวุธอะไรมาด้วยหรือเปล่าแล้วก็อย่างที่บอกว่าในรถอะมีลูกชายวัยสิบขวบนั่งมาด้วยน้องเนี่ยตก
ที่สพแสนภูดาตอีกหนึ่งคดีด้วย
มีรายงานมานะคะว่าคืนวันนี้คนขับรถกระบะเนี่ยจะมามอบตัว
แต่ถ้าไม่มาคืนนี้ก็มาพรุ่งนี้นี่แหละ

ดูแล้วเนี่ยที่บุกไปถึงบ้านเขาเนี่ยจะถูกแจ้งพยายามฆ่าเอาได้

สองอย่างฮะไม่บ้าก็เมา ดูแล้วเนี่ยนะครับ ค่ะ